ลอดตลาด

มาเช็คราคาสินค้าในตลาดกันค่ะ

หมูเนื้อแดงวันนี้ราคาขึ้นนะคะ
ปรับขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองค่ะ

เห็ดฟาง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้า แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
หูหนูหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดเข็มทองวันนี้อยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ